ยังอยู่ที่เรื่องของการรักษาพยาบาลแต่ผู้หญิงคนนี้เป็นโควิด สิบเก้า

ปรากฏว่าเธอมีอาการแบบคนตกเลือดนะครับ
เธอมีอาการแบบคนตกเลือดเลยนะฮะ
ญาติตั้งคำถามเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิต
ว่าผู้หญิงคนนี้ตายได้ยังไงเพราะสาเหตุอะไร
ซึ่งเป็นผู้หญิงอายุประมาณสี่สิบปี
ขณะเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสนามที่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ

ซึ่งตอนนั้นนะฮะเธอกับพ่อไปตรวจที่โรงพยาบาล

ก็กักตัวรักษาอาการที่โรงพยาบาลสนาม
แล้วก็ได้รับยาฟาวิพิราเวียมารับประทานรักษาโควิดนั่นแหละ
กระทั่งวันที่สิบห้าเมษายนเธอปวดท้องฮะ
ปวดท้องแล้วเลือดออกเยอะเลยเลือดออกมาเยอะเลย
แต่สังเกตว่าเจ้าหน้าที่ตอบไลน์มาหาเธอ
โดยบอกให้เธอตามทำตามวิธีที่ส่งข้อความไปแนะนำกระทั่ง
เธอบอกเธอทนยันกลางดึกไม่ไหวแล้ว
จนกระทั่งมีการย้ายตัวเธอไปที่โรงพยาบาลสนาม
แล้วก็ไปส่งที่โรงพยาบาลหลักที่อยู่ใกล้กัน
ไม่ทันครับเธอเสียชีวิตฮะในเช้าวันถัดมา
ขณะที่ญาติได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่าครอบครัวเสียใจนะครับ

เพราะว่าปรากฏภาพเลือดมันเป็นริ่มชิ้นเล็ก ออกมา
กระทั่งครอบครัวชาปนกิจผู้ตายแล้วมาเจอแชทข้อความ
ซึ่งจากเนื้อหาเมื่ออ่านแล้วสงสัยว่าทำไมผู้ป่วย
ถึงทำได้เพียงดูแลกันเองไม่มีใครเข้าไปช่วยเหลือ
ทำให้มองว่าการเสียชีวิตครั้งนี้มาจากการช่วยเหลือไม่ทันหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ได้ทำเต็มที่แล้วหรือเปล่าขอความเป็นธรรมด้วยครับ
จะ เกิดจากการช่วยเหลือ ไม่ถูกวิธีอย่างเช่นนะครับ เลือดออกเยอะเสียเลือดมากให้ให้ดื่มน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็ ขอผ้าถุงขอขออะไรต่างๆก็คือขอไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้รับการตอบสนอง น่าจะช่วยชีวิตได้ช้าเกินไปไม่ไม่ ไม่ทันท่วงทีประมาณนี้ครับ
ล่าสุดนะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ติดต่อมายังครอบครัวเพื่อชี้แจงสาเหตุการเสียชีวิต
แต่กลับไม่ได้ข้อสรุปเนื่องจากครอบครัวต้องการจะทราบสาเหตุการเสียชีวิต
ว่าทำไมเลือดมันถึงออกมากจนช็อกขนาดนั้น
นะครับแต่ว่าทางสสจแจ้งรายละเอียดของสิทธิเยียวยาหลังการตายฮะ
จึงทำให้การเจรจาครั้งนี้ยุติไปก่อนนะครับ